ดูเรื่องที่พ่อเลี้ยงข่มขืนลูกเลี้ยงนะคะ
วัย สิบหก ปีเขาก่อเหตุมาตั้งแต่ปี สี่เก้า อะคุณผู้ชม
คิดดูสิมีหมายจับด้วยนะหลบหนีคดีมาเป็นสิบปี
ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเขาไปแจ้งความว่ารถหาย
พอตำรวจขอดูบัตรประชาชนไม่ให้เอาใบขับขี่ให้ดูแทน
แล้วในใบขับขี่มันพบพิรุธหลายอย่างเลย
ทั้งเลขบัตรเอ่ยรูปเอ่ยชื่อเอ่ยท้ายที่สุดโป๊ะแตก
มารู้ว่าเนี่ยเป็นคนที่มีหมายจับ
หลังจากนั้นเนี่ยนะคะก็เตรียมที่จะส่งดำเนินคดีเลยค่ะ
ซึ่งผู้ต้องหาคนนี้คือนายเข็มชาติศรีผ่องใสอายุ หกสิบเอ็ด ปี
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ
ข้อหาก็คือข่มขืนกระทำชำราว
หญิงผู้อยู่ในความปกครองที่ไม่ใช่ภรรยา

โดยหญิงที่อยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้
แล้วก็ถูกตำรวจสอนอดอนเมือง
ร่วมกับกองปราบเนี่ยจับกลุ่มตัวได้ที่หน้าสอนอดอนเมืองเลยนะคะ
เล่าถึงการจับกลุ่มครั้งนี้หน่อยค่ะ
มันสืบเนื่องมาจากแม่ของเด็กผู้หญิงเนี่ยเขาไปแจ้งความ
กับสพเมืองอุตรดิษฐ์ว่าลูกสาวตอนนั้นเนี่ยนะ
อายุสิบหกปีถูกนายเข็มชาติที่เป็นพ่อเลี้ยงเนี่ย
ข่มขืนกระทำชำราวหลายต่อหลายครั้งที่บ้านพักที่อุตรดิตถ์
แล้วลูกสาวโดนตั้งแต่เดือนมิถุนาปีสี่เก้าค่ะคุณผู้ชมจนถึงปีห้า
ผู้ต้องหาก็ล่อลวงใช้กำลังบังคับข่มขืน

ตอนที่พ่อเลี้ยงก่อเหตุในมือพ่อเลี้ยงถือมีดอยู่ด้วย
แล้วก็ขู่ว่าถ้าเกิดว่าลูกเลี้ยงไม่ยอม
เดี๋ยวจะฆ่าให้ตายทั้งลูกทั้งแม่เลย
ทีนี้ค่ะพอพ่อเลี้ยงกับแม่เลิกรากันไป
ลูกสาวก็เลยเพิ่งเล่าเรื่องนี้ให้กับคุณแม่ฟัง
แล้วแม่ก็เลยพาลูกไปแจ้งความ
เหตุการณ์เนี่ยมันตั้งแต่สิบกว่าปีที่แล้ว
แล้วเมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคมอะค่ะ
นายเข็มชาติพ่อเลี้ยงคนนี้นะ

มาแจ้งความกับตำรวจบอกว่ารถผมเนี่ยหาย
ทีนี้ตำรวจก็ขอดูบัตรประชาชนหน่อย
ก็จะได้รับแจ้งความอะไรตามกระบวนการตามขั้นตอน
ปรากฏว่านายเข็มชาติเอาใบขับขี่มาแสดงแทน
แล้วก็บอกด้วยนะบอกว่าไม่เคยใช้บัตรประชาชน
ในใบขับขี่ระบุชื่อว่านายสุรเดชศรีผ่องใส
บอกว่าที่ผ่านมาใช้ใบขับขี่ติดต่อราชการตลอดเลย
ทีนี้เขาก็นึกเปลี่ยนใจอะงั้นไม่แจ้งความวันนี้แล้ว
เดี๋ยวค่อยกลับมาใหม่วันจันทร์หน้า
ทีนี้เขาก็เลยงงสิคะตำรวจก็เลยงงว่าเอ๊ะ
มันเกิดอะไรขึ้นล่ะทำไมสิบเก้าตุลาคมมาแจ้งรถหาย
แล้วอยู่จะมาบอกว่าเดี๋ยวจะมาแจ้งใหม่ ยี่สิบสอง ตุลาคม
มันเป็นข้อพิรุษมันแปลกก็เลยมีการประสานกัน
ตำรวจฝ่ายสืบสวนสนดอนเมืองเนี่ยนะคะประสานไปที่กองปราบ
จนพบว่าใบขับขี่ที่นายเข็มชาตินำมาแสดงเนี่ย
เลขบัตรประชาชนเป็นของแม่ของนายเขมชาติ
แล้วพอดูภาพในใบขับขี่เป็นภาพของนายเข็มชาติ
ก็เนี่ยค่ะพอเจ้าหน้าที่เขารู้ข้อเท็จจริง
ก็เลยจับกลุ่มนะคะซึ่งผู้ต้องหาก็ยอมรับว่า
เป็นบุคคลตามหมายจับจริงแต่ให้การภาคเศษนะคะ
ไม่ได้ก่อเหตุตามที่ถูกออกหมายจับ
ส่วนใบขับขี่ก็ยืนยันว่าได้รับมาอย่างถูกต้อง
ซึ่งตำรวจกองปราบเนี่ยก็ได้นำตัวส่งพนักงานสอบสวน
สนดอนเมืองให้ทำบันทึกจับกลุ่ม
แล้วเดี๋ยวจะประสานต่อไปที่พื้นที่ที่เกิดเหตุ
บอกว่าเคยข่มขืนลูกเลี้ยงเนี่ยนะคะ
ก็คือที่สพเมืองอุตรดิษฐ์ให้มารับตัวไปดำเนินคดี
ส่วนใบขับขี่เจ้าหน้าที่ก็จะประสานไปหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ให้ไปตรวจสอบหน่อยว่าได้มาถูกต้องหรือเปล่า
หรือว่าจงใจนำไปใช้ไม่ถูกต้อง
แล้วถ้าเกิดว่ารู้ว่าตั้งใจทำผิดเนี่ยเดี๋ยวแจ้งข้อหาเพิ่มเติมด้วยนะคะ